เอาคุณผู้ชมค่ะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยนะคะ

หลายคนก็อยากจะเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะคะ
โดยเฉพาะคนที่เกิดปีกุลปีหมูนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
วันนี้จะพาคนเกิดปีกุลไปไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคล
กันที่วัดพระธาตุดอยตุงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าไม่ได้ไปได้แค่คนเกิดปีกุลนะ

แล้วก็เก่าแก่อยู่ทางภาคเหนือนี่แหละค่ะ
เป็นที่เคารพบูชาของชาวล้านนานะคะสร้างตั้งแต่พศห้าร้อยหกสิบเอ็ดอะคุณ
สองพัน ปีนะคะใช่ค่ะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุกระดูกไหปลาร้าของพระพุทธเจ้า
สมัยพระมหากัสปะเถระอาราธนานะคะอัญเชิญมามอบให้กับพระเจ้าอุชุตราชเจ้าผู้ครองนคร
นาคพันธ์โยนกชัยบุรี รัชกาลที่สามแห่งราชวงศ์สิงหนวัฒน์ ครับ
ในปีกุลมีอายุครบ สองพัน ปีอย่างที่บอกไปชาวเชียงรายเขาร่วมกันทำพิธีสวดมนต์
ภาวนาปฏิบัติธรรมไหว้สาสการะสืบชะตาหลวง
ฉลองสมโพธิองค์พระธาตุเจ้าดอยตุง สองปันวัดสาไหว้สาพระธาตุเจ้าดอยตุง
ความเป็นสิริมงคลในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้
เห็นไหมคุณว่าประชาชนแน่นมากเมื่อสักครู่นี้เขาจะมีขบวนแห่จากลานบันได
หน้าวิหารนะคะเดินถือตุงเนี่ยถือทงขึ้นไป
น้องใบตองเขาแห่กันแต่เช้าเลยสิท่า
ใช่ค่ะเพราะว่าหมอกลงด้วยอากาศเย็นด้วยที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
เป็นการอัญเชิญเครื่องสักการะประกอบพิธีบวงสวง
ขึ้นถวายองค์พระธาตุเจ้าดอยตุงบนยอดดอยค่ะ
ครับ เนี่ยค่ะอากาศดีด้วยประชาชนไปกันเยอะเลยนะคะ
ทั้งประชาชนทั้งนักท่องเที่ยวมาร่วมงาน
เขาก็พากันเดินจงกลมรอบพระธาตุเจดีสามรอบ
แล้วก็ใช้ผ้าสีเหลืองห่มรอบปฐมเจดีค่ะ
เพื่อถวายบูชาพระบรมศาลีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็อยู่บนยอดดอยตุงนะคะ แล้วก็จะมีเสียงระคังดังกังวานเลยค่ะ ครับ
คนตีก็จะอยู่ข้างบันไดนาคนะคะตีดัง ใช่ค่ะ
เขาเชื่อกันว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นสวนเทพารักษ์แหล่งสถิตของเทพารักษ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาดอยตุงนั่นเอง ค่ะ
และที่หน้าพระธาตุจะมีรอยแยกบนพื้นด้วยนะคุณ
เขาบอกว่ารอยแยกนี้ยาวประมาณหนึ่งฟุต
เขาบอกว่าเป็นรอยแยกที่ใช้ปักฐานตุงบูชาพระธาตุเมื่อพันกว่าปีก่อน
เป็นความเชื่อกันแบบนี้สำหรับผู้ที่เกิดปีกุลหรือว่าเกิดปีไหนก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณได้ไปที่เชียงรายนะคะอยากแนะนำให้ไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ให้ได้สักหนึ่งครั้งในชีวิต
เพราะว่าการได้มาไหว้ที่นี่เขาบอกว่าเปรียบเสมือนได้ไปสังเวชนียสถานสี่ตำบลที่ประเทศอินเดียเนปาล
เพราะว่าพระธาตุดอยตุงเป็นพระธาตุส่วนหนึ่งขององค์พระพุทธเจ้าไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศเราก็มาแสวงบุญได้เช่นเดียวกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตสักครั้งในชีวิตที่เกิดมาถ้ามีโอกาสได้ไปเชียงรายอยากให้ไปนะคะ

เดี๋ยวเสียงอะไรนะเมื่อกี้

คุณกินหยวกไหมหรือรำข้าว

ว่าหลับค่ะ ไป แต่ยอมรับ

ไม่ได้กินมุมมามขนาดนั้น
ค่ะปีอื่นก็ไปได้โดยเฉพาะปีกุลเนี่ยพลาดไม่ได้เลย
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะได้ไปสักการะ